ที่หน้าจอทีวีมีบรรยากาศสุดประทับใจนะฮะ
สืบเนื่องมาจากเรื่องของโควิดอย่างที่เอ่ยไว้
ว่าบางครั้งบางคราวบางครอบครัวแยกกันไปรักษาที่โควิด

เพราะไม่เจอกันเกือบครึ่งเดือนฮะ

ก็แน่นอนลูกก็ต้องรักคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว

ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวชาวปราจีนบุรี

แล้วไม่ติดเหรอคนอื่นไม่ติดเหรอไม่ติดติดคนเดียว
เพราะติดคนเดียวก็ต้องไปคนเดียวแยกไปรักษาตัวคนเดียวสิบสี่วันเต็ม
จากนั้นมาคุณพ่อก็ไปคนเดียวก็กลับคนเดียวบิดมอเตอร์ไซค์กลับมา
ลูกไม่รู้ล่วงหน้าว่าคุณพ่อจะกลับมาแต่คุณแม่เนี่ยรู้แล้ว
ตั้งกล้องรอเอาไว้แล้วว่าเวลาเจอกันจะเป็นไงลูกวิ่งไปเลยน้ำตาไหลพราก
วิ่งไปกอดเอวคุณพ่อตัวจิ๋วไงวิ่งไปกอดเอวคุณพ่อ
จากนั้นก็มากอดคุณแม่อีกทีด้วยความคิดถึงคุณพ่อ นี่ คือผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆตรวจสอบกันต่อเนื่องไป เรื่องของตัวเลขวัคซีนโควิด เป็นตัวเลขของ
ยี่สิบเอ้ยสี่แสนเหรอต้องคือมันแล้วแต่วันน่ะ จะหลักหกหลักแปดแสนทุกวันก็ไม่ไหวครับ
โดสสำหรับ ยี่สิบ กันยายนนะครับเป็นเข็ม หนึ่ง เข็ม สอง แล้วก็เข็ม
ส่วนภาพรวมประเทศไทยปาเข้าไปเท่าไหร่ สี่สิบหก ล้านอย่าง สี่สิบห้า ล้านสองแสนหนึ่ง
โดสฮะก็อย่างที่บอกไว้นะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยเอ็ดวันเฮ้ยเลขตรงกันเลยอะหนึ่งร้อยเอ็ด
โดสหนึ่งร้อยเอ็ดวันตามเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยวันกำลังจะถึงแล้วในอีกประมาณสักสามเดือนเศษๆข้างหน้านี้ครับ ครับ